หลายพื้นที่ของประจวบคีรีขันธ์ต้องเจอกับเรื่องของสภาวะน้ำท่วมสูง
ทำให้วันนี้ถนนบางเส้นถูกน้ำท่วมนะคะ
ช่วยระบายน้ำให้เร็วที่สุดค่ะ
เราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอนุสักภูมิเทศค่ะ
สายฝนที่กระหน่ำลงมาไม่หยุดตลอดทั้งวันทั้งคืนที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ทำให้วันนี้ในหลายพื้นที่มีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นจนน่าตกใจ
ซึ่งครั้งนี้ถนนสายหลักอย่างถนนเพชรเกษมที่ตำบลอ่างทอง
มีสายน้ำพัดผ่านทั้งสองฝากฝั่งถนน
รถยนต์ที่สัญจรไปมามีการชะลอตัว
และมีการติดแน่นยาวไปหลายกิโลเมตร
ส่วนที่สถานีรถไฟอำเภอทัพสแก่
จนรถเล็กไม่สามารถผ่านไปมาได้
ซึ่งเกือบเท่ากับเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ทั้งที่ฝนตกลงมาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น
ซึ่งคาดว่าเป็นน้ำป่าที่ไหลมาจากเทือกเขาตะนาวศรี
ซึ่งการระบายน้ำก็ยังคงเป็นไปได้อย่างล่าช้า
เพราะมีทางรถไฟมาขวางกั้น
รู้สึกว่าครั้งหลังนี่น้ำจะมาไวครับ
เพียงแค่วันเดียวนะครับ

วันนั้นฝนตกก็ สั่งสมปริมาณน้ำเป็นปกติ
ครั้งหลังนี้รู้สึกว่าฝนตกหนักมาก

เพียงแค่คืนเดียวก็ ท่วมแล้วครับ
ส่วนที่อำเภอบางสะพานที่เพิ่งผ่านพ้นน้ำท่วม

วันนี้ได้แจ้งประกาศเตือนภัยระดับสอง
เพื่ออบพยพผู้ป่วยหนักออกจากพื้นที่
และแม้สถานการณ์ในโรงพยาบาลบางสะพาน

ไม่ต้องอบพยพคนไข้ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมด
แต่ต้องมีการเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด

มีทหารจากกองบินห้ากว่า ห้าสิบ นาย
คอยให้การสนับสนุนเคลื่อนย้ายสิ่งของภายในโรงพยาบาล
ขณะเดียวกันที่บริเวณสะพานข้ามคลองบางสะพาน
ที่ถือเป็นเส้นทางหลักในการระบายน้ำในพื้นที่

มากำจัดเศษไม้ที่ขวางทางน้ำ
เพื่อเตรียมรับมือกับปริมาณน้ำจากอ่างเก็บน้ำวังน้ำเขียว
ที่จะไหลเข้ามาสมทบในคืนนี้
ส่วนคุณครูในโรงเรียนอนุบาลบางสะพาน
ก็ได้ตั้งเวรยามเฝ้าตลอดทั้งคืน
โรงเรียนก็ต้องมีการประเมินสถานการณ์ชั่วโมงต่อชั่วโมง
ว่าจะมีการประกาศหยุดเรียนในวันพรุ่งนี้หรือไม่
ตอนนี้ในวันนี้นะครับฝนได้ตกทั้งวันนะครับ

เราก็เมื่อเช้าผมได้ประชุมคณะครู นะครับ
คุณครูให้เตรียมยกของขึ้นสู่ที่สูงนะครับ
ขึ้นสู่ชั้นสองนะครับที่อยู่ชั้นล่างทั้งหมดนะครับ

ครับเดี๋ยวรอเย็นนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวถ้าเย็นนี้ถ้าว่าน้ำขึ้นมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราจะลงประชาสัมพันธ์ไปทางเฟซทางไลน์ให้ผู้ปกครองได้ทราบครับ แต่ในหลายพื้นที่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยังต้องเจอกับคว